เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เจ็ดสิงหาคมแล้วนะคะ
ก็มีการทำสำนวนส่งฟ้องอายการไป
ฆ่าแต่อายการสั่งไม่ฟ้องข้อหานี้
ไปฟ้องข้อหาว่าเป็นการประมาททำให้เสียชีวิต
เรื่องนี้ครอบครัวก็เลยยอมไม่ได้เพราะรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็มีการพาหมอปลาเนี่ยให้หมอปลาเนี่ยพาไปร้องขอความเป็นธรรมต่อสำนักงานอัยการสูงสุดนะคะ
นายจิรพันธ์เพชรขาวหรือว่าหมอปลามือปราบสัมภเวสี
ค่ะก็พาครอบครัวของนางสาวรุ่งทิพย์แสงจันทร์วัยยี่สิบเก้าปี
เหยื่อที่ถูกสามีที่มีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านยิงเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ไปพร้อมกับทนายความที่สำนักงานอายการสูงสุดค่ะ
ก็เอารูปหน้าศพแล้วก็ปืนของเล่นเด็กมาร้องขอความเป็นธรรมด้วย
ว่าอายการจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยทำไมถึงสั่งไม่ฟ้อง
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแต่ไปฟ้องเป็นความประมาท
ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะ ครอบครัวบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้
การฆาตกรรมไม่ใช่ความประมาทหมอปลาบอกว่าที่เอาปืนมา
คือตั้งใจมาสาธิตให้เห็นตำแหน่งของวิถีกระสุนที่ถูกยิง
ว่าการยิงจากด้านบนกดลงทะลุท้ายทอยเนี่ย
มันไม่น่าจะเป็นการประมาทมันดูแล้วมันเป็นความเจตนาหรือว่าจงใจมากกว่านะคะ
ลองไปฟังเสียงหมอปลาแล้วก็แม่ของผู้ตายดูหน่อยนะคะ คือวิถีกระสุนมันยิงมาจากข้างบนใช่ไหมผมถามว่าการแย่งปืนมันจะแย่งอยู่บนหัวเหรอ มันต้องแย่งอยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอถ้าใครแย่งอยู่บนหัวแสดงว่า มึงยกน้ำหนักกันเหรอ มันไม่ ตัวยกน้ำหนักอะมันไม่มีทาง
เป็นไปได้อะอันนี้คือเรามองในมุมของวิทยาศาสตร์มันมีการแย่งปืนแต่มีแย่งอยู่บนหัวกันเหรอ เพื่ออะไรอะแย่งอยู่บนหัว

ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณทำด้วยความตรงไปตรงมา
คุณมาสาบานต่อหน้าศพน้องเพราะศพน้องยังไม่ได้เผาด้วย
แล้วผมยอมไปในสามวันเจ็ดวันหรือสามเดือน
ถ้าไม่ให้ความเป็นธรรมก็ต้องแห่ศพน้องศพลูกนี่เราไป ที่ตัดสินที่ศาล
มันฆ่าได้ทั้งสองชีวิตทั้งทั้งจะเกิดมาแล้วอะ

ลูกไปตายกับหมาไปตายกับฟาย
ไฟก็พูดไม่ได้ลูกก็พูดไม่ได้
ช่วยเป็นสื่อให้ด้วย

อย่างรอบคอบนะคะญาติพยายามทวงถามความคืบหน้าคดีมาตลอดจนสุดท้ายกลายเป็นว่าสั่งฟ้องคดีเจตนาฆ่า
แต่ไม่ฟ้องแล้วไปฟ้องเรื่องทำประกันประมาทและทำให้คนอื่นตายแทน
ก็มีมีคนเป็นตัวกลางมานะคะมา

จะให้เขาช่วยเหลือด้านไหนบ้างอะไรประมาณนี้
แม่ก็เรียกไปห้าล้าน
แต่เราก็ได้ตกลงคุยกันบอกว่าเขาคงไม่ให้หรอก
เพราะว่าขนาดไข่ดาวฟองเดียวเขายังห่วงน้องเราเลย
ทั้งที่น้องรอท้องเก้าเดือนเขายังห่วงเลยค่ะ
ตอนนี้เขาให้กลับคำให้การใหม่แล้วค่ะ
ทีแรกเขาบอกว่าน้องเราลองฆ่าตัวตาย
ตอนนี้เขาบอกว่าเป็นการแย่งปืนกันนะคะ
พี่แพรก็เพิ่งทราบเมื่อตะกี้เนี่ยเขาบอกว่าแย่งเรื่องเงินอะไรประมาณเนี้ยเพิ่งเพิ่งทราบวันเนี้ยเมื่อตะกี้เนี้ยค่ะ เบื้องต้นนายประยุทธ์เพชรคุณรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดรับเรื่องไปแล้วนะคะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้อัยการสูงสุดเป็นคนชี้ขาดตอนนี้อยู่ระหว่างส่งสำนวนมาที่อัยการ
เพื่อพิจารณายืนยันว่าจะดำเนินการอย่างรอบคอบแล้วก็เป็นธรรมรวมถึงเร่งรัดที่สุดเมื่อได้ข้อสรุปแล้วจะแถลงต่อครอบครัวแล้วก็ให้สังคมได้รับทราบทั่วกันนะคะ